ไปดูเหตุการณ์มั่วสุมในช่วงเวลานี้
ซึ่งถือว่าผิดพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะฮะ
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าต้องระวังนะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่พัทยานะครับ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัววัยรุ่นทั้งหมดเนี่ย
คนด้วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปเช่าบ้านหรูหลังหนึ่งที่พัทยา
มั่วสุมจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองวันเกิด
ทั้งคนไทยคนจีน สี่สิบสี่ คนนี่ครับ
โอ้โหทั้งยาเสพติด นะเหล้าเบียร์อะไรนี่ ค่ะ

นี่นะฮะตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมา
ตำรวจที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็สพมพัทยา
นำกำลังไปตรวจค้นบ้านหรูหลังหนึ่ง

หลังจากมีผู้แจ้งว่ามีคนไปมั่วสุมจัดปาร์ตี้กัน
นะฮะไปถึงเนี่ยเจอคนในบ้านทั้งหมด
รวมแล้วสี่สิบสี่คนนะครับ
เป็นผู้ชายสิบเก้าคนที่เป็นคนไทย
รวมแล้วผู้ชายยี่สิบสอง ที่เหลือก็เป็นผู้หญิงอีกยี่สิบ
กำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เสพยาเสพติดด้วย
เปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานนี่ฮะคือช่วงเนี้ยไปมั่วสุมแบบเนี้ย
ไม่ได้นะคะนะฮะมันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
เขามีพรกรฉุกเฉินอยู่นะครับแม้จะอ้างว่าไม่ได้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล
ออกนอกเคหาสถานแต่มั่วสุมแบบนี้ไม่ได้นะครับ
มีเยาวชนอายุสิบแปดปีนะครับที่มีหมายจับคดีฟอกเงินเกี่ยวกับคดียาเสพติด
รวมอยู่ด้วยหนึ่งคนในนี้นะครับส่วนโต๊ะที่อยู่กลางบ้านนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมียาเสพติดกับอุปกรณ์เสพยาเสพติดเยอะแยะไปหมด
ถ้ายาเสพติดเนี่ยมียาไอซ์หนึ่งถุงยาเคสิบห้าถุง
มียานอนหลับชนิดรุนแรงด้วยมีอยู่สองร้อยเมตร
มียาอีที่มีรูปหัวใจกับรูปหมีเป็นสัญลักษณ์อีกสิบห้าเม็ด
นี่โทรศัพท์เยอะแยะหมดนี่ก็ยาเสพติดนะฮะ
แล้วก็มีอุปกรณ์เสพยาไอซ์มีปืนเก้ามอมอ
กับกระสุนอีกสิบนัดอยู่ในรถกระบะสี่ประตูสีดำของคนที่มาร่วมปาร์ตี้
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่ากลุ่มนี้มารวมกลุ่มนะครับ
สุมเสพยาเสพติดโดยเช่าบ้านหรูหลังนี้เพื่อจัดงานวันเกิด
ให้กับนายเจษดาสุทธิจันทราชื่อเล่นชื่อนายแจ็ค
อายุสี่สิบปีนะฮะแล้วของขวัญวันเกิดที่เพื่อน
ก็เอามาให้ในแจ็คนะ มีเงินสดมีทองคำแท่ง นี่ ค่ะ อือ หือ
ไม่รวมกับยาเสพติดที่นำมาด้วย ค่ะให้ยาเสพติดเป็นของขวัญวันเกิด
ทำอะไรอะครับพี่ ของขวัญวันเกิดครับได้มาของ
วันนี้วันจัดวันเกิดนั่นเหรอครับ มาจากไหน
มาเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนเนี่ยใส่เซฟไว้เลยเห็นไหม จากการตรวจหาสาร
เสพติดในร่างกายของทั้งหมดนะฮะสี่สิบสี่คนที่จับกลุ่มตัวได้
ในบ้านหลังนี้ก็ เสมอหน้ากันทุกคนนะฮะ ท่วนทั่วฮะปัสสาวะสีม่วง ค่ะ
เสพยาเสพติดทุกคน ก็ถูกจับกุมดำเนินคดีไปนะครับ